มีการนำรถเข็นลงบันไดเลื่อนทั้งที่มีการติดป้ายประกาศห้ามเอาไว้ครับ
นี่คือวินาทีที่หญิงสาวชาวจีนกำลังเข็นรถเข็นเด็กที่มีทารกน้อยอยู่ในนั้น

ว่าล้อรถเข็นตกขั้นบันไดเลื่อนลงไปหนึ่งขั้นทำให้หลุดมือครับ

ขณะเดียวกันนะครับที่เด็กทารกน้อยซึ่งไม่น่าจะอายุถึงหนึ่งขวบ
เด็นตกลงไปพร้อมกันหลายขั้นบันไดจนถึงด้านล่าง
แล้วก็เกือบที่จะโดนซี่ของบันไดเลื่อนหนีบด้วยครับ
แต่ว่าเคราะห์ดีที่มีผู้มากดปุ่มฉุกเฉินหยุดเอาไว้ได้ทัน
ผู้เป็นแม่ก็รีบลงไปอุ้มทารกน้อยขึ้นมาด้วยการตกใจครับ
ซึ่งรายงานข่าวก็ระบุว่าไม่แน่ชัดว่าทารกน้อยมีอาการเป็นอย่างไรบ้าง
โดยคลิปนี้มีผู้ไปเผยแพร่ในโซเชียลที่จีน
และมีคนเข้าไปชมเพื่อเป็นอุทาหรณ์จำนวนมากเกือบ ห้าหมื่น ครั้งแล้วนะครับ